สวัสดี สวัสดีค่ะ สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ อยากพูดอยากพูดมาก ให้เยอะโอเค เรามาเจอกับพวกเราเหมือนเดิมค่ะในข่าวใส่ไข่นะคะ วันนี้กลับมาจาก
กิโล สามกิโลก็โอเค

แต่ฝนตกเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องหยุดหรือเปล่า

อุ้ยนางสู้ตาย นางสู้ตาย เยอะๆเฉย
เน้นการ พี อาร์ ตลอดเวลา ใช่ ด้วยด้วยด้วย เจมส์จิแบบว่า โอ้โหตัว

เพราะว่าระยะช่วงนั้นคนไม่มี
เป็นบ้านควรเป็นที่ว่าง
เอามาดูเรื่องนี้นะคะข่าวแรกค่ะ

อาสานะคะ น่าจะเป็นด้านล่าง ตอนนี้เกินกว่า สี่ ล้านคนแล้วนะคะ
ทั้งในและนอกประเทศนะคะทุกพื้นที่เนี่ย
รวมมากกว่า สี่ ล้านคนแล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ
อาคารรับรอง หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่า
เขตดุสิตเวลา สิบ นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต
ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานอันประกอบด้วย
บัตรประจำตัวจิตอาสาเสื้อยืดโปโลสีดำ
หมวกแก๊ปผ้าพันคอปลอกแขนและกระปุกออมสิน

มอบให้กับประหลัดกระทรวงการต่างประเทศผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด
เพื่อเชิญไปพระราชทานแก่จิตอาสาเฉพาะกิจงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในภูมิภาคต่างทั่วประเทศและในต่างประเทศนะคะ
เพื่อรวมพลังความรักความสามัคคีความมีน้ำใจ
เป็นหนึ่งเดียวกันของชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก่อนเสด็จสู่สวรรคาลัยอย่างสมพระเกียรติ
โดยจิตอาสาเฉพาะกิจสามารถเลือกประเภทของงานได้ตามความสามารถและความสมัครใจ
มีแปดประเภทก็คืองานดอกไม้จันทร์งานประชาสัมพันธ์งานโยธา
ขนส่งเพื่อความปลอดภัยของประชาชนงานบริการประชาชนงานแพทย์
งานรักษาความปลอดภัยและงานจราจรค่ะ
ทั้งนี้มีประชาชนเข้าลงทะเบียนเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยาที่ผ่านมาเนี่ย
รวมทั้งสิ้น สี่ล้านหกพันแปดร้อยยี่สิบห้า คน
ที่ลงทะเบียนสมัครณสำนักงานเขต ห้าสิบ ของกรทม.
นี่ก็แบ่งเป็นลงทะเบียนสมัครณสถานเอกอัครราชทูตสถานกงศูนย์ไทยในต่างประเทศเนี่ย
แห่งนั้นมี แปดพันหกร้อยสาม คนอันนี้จะทำงานที่ต่างประเทศนะคะ
และผู้ที่ลงทะเบียนสมัครณสำนักงานเขต ห้าสิบ เขตนี้ก็คือ

ที่สมัครที่สนามเสือป่าเฉพาะสนามเสือป่านะคะ
มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพันแปดสิบห้า คน
และผู้ที่ลงทะเบียนสมัครที่ว่าการอำเภอ แปดร้อยแปด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
มีจำนวน สามล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบสาม คนค่ะ
นั่นก็คือจิตอาสาทั้งหมด สี่ล้านกว่า สี่ล้านกว่าแล้ว
ที่เรียบร้อยอย่างที่เราบอกทุกคนคนไทยมีหลายภาคส่วนก็ช่วยได้เยอะแยะ มีดารา
นักร้องหลายคนไปขี่มอเตอร์ไซค์รับส่งผู้ที่มาถวายบังคมพระบรมศพ
พี่ต่ายนี่ทำในโรงราชรถ ทำเงียบๆอยู่นานเลย นามทำอยู่เนี่ยกับปราบประดนเนี่ย ทำโรงราชรถจน
ตอนนี้แบบโดนพอเสร็จในงานลงราชรสก็มาขี่มอเตอร์ไซค์รอ

เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอะไรคนละนิดคนละหน่อยที่เราจะทำให้กับ
ในหลวง เนี่ย ในสิ่งที่เราทำได้ เราก็ช่วยกัน
ถูกต้องเนี่ยมีคุณผู้ชมเขียนไลน์มาบอกว่าสมุทรสาคร
นี่ไงน้ำท่วมด้วยถนนพระรามสอง น้ำเริ่มท่วม
ครับคุณน้ำท่วมคือมันระบายไม่ทัน
มันจะมีช่วงลงอะทีแรกก็เอ๊ะทำไมมันติดอะไร
อยากจะดูว่านักชาวนครสวรรค์ชาวสุโขทัย
ตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไงกันบ้างเขาบอกว่า
สุโขทัยกับ นครสวรรค์เนี่ย
เป็นจุดที่จะต้องดูกันพอสมควรว่าเป็นจุดรับน้ำเหมือนกัน
ทางใต้ก็เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้น้ำลงหรือยัง
ยังถ้าสมมุติระบายทันไม่ถึงเราพยายามให้มันระบายทันก่อน
อีกหนึ่งเรื่องค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ
ประมาณสัก สี่ทุ่มนิดที่อเมริกาก็ช็อกกันเลยทีเดียวค่ะ
เกิดเหตุกราดยิงถูกต้องเลยนะคะไปกราดยิงกลางงานคอนเสิร์ต
แบบหน้าบ่อนดังด้วยนะคะมันดาเลเบแอนคาซิโน
เรียกว่ากลาดฆ่า ห้าสิบแปด ศพเลยทีเดียวนะคะ
สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานความคืบหน้าเหตุกระดยิงที่ลาสเวกัส
ฝูงชนที่กำลังดูคอนเสิร์ตที่เทศกาลดนตรีกลางแจ้งนะคะ
ใกล้กับโรงแรมมันทะเลเบในเมืองลาสเวกัส
เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาทีของวันที่หนึ่งตุลา
ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
เรียกว่าเป็นการสังหารหมู่ครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐเลย
มีผู้เสียชีวิตจากคมกระสุนแล้ว ห้าสิบเก้า รายบาด
เจ็บระนาวอีกอย่างน้อย ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
ตำรวจก็ยืนยันว่าผู้ต้องสงสัยก็คือนายสตีเฟนแพดด็อกนะคะ
อดีตนักบัญชีเกษียณอายุวัย หกสิบสี่ ปี
ซึ่งพยานให้การว่าผู้ก่อการร้ายนั้นกลาดยิงด้วยปืนอัตโนมัติลงมาจากห้องพักของเขา
บนชั้นที่ สามสิบสอง ของโรงแรมมันทะเลเบค่ะ
ที่เขาจองไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยา
แล้วก็ได้ฆ่าตัวตายขณะที่กำลังตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยสวัสดิ์
ไปที่ห้องพักของเขาในโรงแรมมันทะเลเบ
บนชั้นที่ ยี่สิบสาม นะคะ
ภายหลังการบุกตรวจค้นบ้านของนายพัดด็อกที่เมืองเมสคีต

ในบ้านเนี่ยมีปืนอยู่ สิบเก้า กระบอก
แล้วก็มีอยู่ในห้องอีกยี่สิบสามกระบอก
ด้วยการระเบิดและเครื่องกระสุนอีกหลายพันลูก
และพบอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกหลายอย่างค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนายสตีเฟ่นไม่เคยมีประวัติก่ออาชญากรรมมาก่อน
หรือมีความเชื่อมโยงระหว่างนายแพทด็อก
แต่กลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือว่าไอเซสก็ออกมาอ้างว่า
พวกเขาอยู่เบื้องหลังเหตุกราดยิงครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐครั้งนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่มีเจ้าหน้าที่สืบสวนบางคนก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่า
นายแพทด็อกนั้นอาจป่วยทางจิต แต่ยังไม่มีหลักฐานมายืนยันเรื่องนี้นั่นเองค่ะ
ที่บ้านก็มีแล้วที่ห้องพักในโรงแรมก็มีด้วย
ยิงได้ไม่มีตึกสูงเขาเรียกว่าจุดสูงโขมาเยอะมาก

ฆ่าตัวตายใช่ถูกฆ่าตัวตายไปแล้ว
ภรรยาหรือแฟนเป็นคนเอเชียเชื้อสายเชื้อสายเอเชียเป็นคนอเมริ
ตัวตัวพี่ชายของเขาเองเนี่ยก็เป็น
ก็ระบุว่านายแพทด็อกมีพี่ชายของเขามีฐานะร่ำรวย
จากการเป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
แล้วก็ยังชอบเสี่ยงโชคเป็นนักพนันที่มือขึ้นดวงดีบ่อยมากเลย
ที่ลาสเวกัสแล้วทำไมปัญหาอะไรถึงต้องไปฆ่าคน

เขาบอกพี่ชายของเขาเนี่ยเคยส่งข้อความมาบอกเขาครั้งหนึ่งว่า
เล่นพนันที่สถานกาซิโนได้เงินถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์
ก็คือประมาณแปดล้านกว่านะ
ก็ไม่ได้ยากจนอะไรก็เกษียณก็จริงแต่ว่าฐานะดีเคยเป็นนักบัญชี
ใช่ก็คือไม่ได้น่าจะมีปัญหาเรื่องของ
ทำไมอาจจะเกิดความเครียดหรือ เขาก็บอกอยู่
เมื่อกี้ที่พี่เหมียวบอกอาจจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนศาสนา
เขาว่ากันว่าซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถสรุปได้ว่าเหตุสะเทือนขวัญระดับโลกอย่างนี้
แต่ที่แน่ก็คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเม

มีบาดเจ็บอีกห้าร้อยกว่าทีเดียว

จากอยู่ที่สูงแล้วคนที่อยู่ด้านล่างหมดเลย
ควันเยอะจนกระทั่งคือคิดว่าต้องยิงขนาดไหน
มันถึงเกิดควันแจ้งเหมือนแจ้งสัญญาณไฟไหม้มันต้องควันหนามาก

ขึ้นไปที่เห็นกระจกแตกนี่คือตำรวจยิงนะ
ตำรวจเข้าไปแล้วแบบว่าต้องระงับต้องจบ
แสดงว่าคนหนึ่งคนฆ่าคนไปแล้วห้าสิบเก้าคน
ตอนนี้คนบาดเจ็บอีกห้าร้อยกว่าคน
แล้วอาวุธยังคือถ้าหากไม่เจอแล้วก็ไม่เกิดสัญญาณนั้นทำให้ตำรวจจับได้
จะต้องได้มากจะต้องเขาจะต้องทำได้มากกว่านี้

ปืนเป็นสิบกระบอกแล้วก็กระสุนเป็นหมื่นนัด

ขึ้นไปเองแบกขึ้นไปเอง

เพราะว่าเขาจองโรงแรมนี้มาตั้งแต่๒๘กันยา

นั่นแหละคือเรื่องที่เมื่อวานนี้ทุกคนนะฮะ
ก็มีการลงในโซเชียลกันมากเหมือนกัน

เรากลับมาถึงข่าวใกล้บ้านเราหน่อยไหม
สิ่งหนึ่งรถปัญหารถติดเกิดจากอะไร

เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเป็นวันแรกที่
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชนะฮะ
เข้ารับหน้าที่หัวหน้าตำรวจเมืองวันแรก

ยกเลิกด่านกวดขันวินัยจราจรหมดเลย
คือไอ้การตั้งด่านในช่วงที่แบบว่าบางทีช่วงบ่ายเราก็จะเจอเห็นไหมฮะช่วง
ดูบัตรใบอนุญาตดูทะเบียน

วันนี้บิ๊กหยมเนี่ยสั่งเลิกตั้งด่านกวดขัน
วินัยแก้ปัญหาจราจรโดยเมื่อเช้าวันนี้นะครับแปดโมงครึ่ง
เมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบานบชนเนี่ยนะฮะ
งานรักษาราชการเป็นวันแรกนะครับ
โดยพลตำรวจโทชานเทพกล่าวถึงแนวนโยบายบริหาร
งานตำรวจนครบานในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ว่าปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครเห็นว่า
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ายังไม่บรรลุผลที่ดี
เขาก็ยอมรับเขาก็ยอมรับว่ามันไม่บรรลุผลที่ดี

ยกเลิกด่านกวดขันวินัยจราจรก่อน

มันสมมุติสี่เลนสมมุติสามเลนสี่เลน

ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะกรุงเทพนะฮะตอนนี้
หัวเมืองใหญ่ก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นยกเลิกด่านก่อน
หันไปบังคับใช้กฎหมาย
รถที่จอดกีดขวางการจราจร

มันไม่มีที่จอดรถ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องทำแบบเมืองนอกนะ
ซื้อที่จอดรถก่อน
เพราะฉะนั้นก็จะไปกวดขันคนฝ่าไฟแดง
ซึ่งเหตุซึ่งโดยจะกำหนดพื้นที่
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละนายรับผิดชอบ

แล้วบางคนบอกโอ้โหอย่างนี้ก็เมากันได้เต็มเหนียวเลยสิ

แล้วก็ข่าวพวกยาเสพติดด้านอาชญากรรม

ให้ไปตั้งด่านเหมือนเดิมต่อไป

นายตำรวจระดับสารวัตรดูแลประจำด่านตลอดทุกอัน

ที่สำคัญไม่ใช่คิดอยากจะตั้งเมื่อไหร่ไปตั้ง
ต้องทำแผนเสนอมายังสายบังคับบัญชาทุกครั้ง

เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบในทุกมิติ
ในขณะที่พลตำรวจตีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการ

กล่าวว่าขนาดนี้ก็ได้สั่งตำรวจยกเลิก
การตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรตั้งแต่วันที่สามตุลาคม

กวดขันจับกลุ่มผู้กระทำความผิดซึ่งหน้า
จอดกีดขวางเนี่ยจะโดนหนักเลย
จอดกีดขวาง ไม่ได้จอดแป๊บเดียวไม่ได้

โอ้โหฉันเป็นเกือบหมดนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรต่อไปนี้
พวกคุณจะมีโทษหนักขึ้น
จะไม่มีการตั้งด่านเพื่อให้รถการจราจรติดขัด
แต่สิ่งที่สมมุติคุณผิดวินัยจราจรปุ๊บ
วันนี้เป็นนโยบายของตำรวจที่มาใหม่เลยว่า

หากประชาชนพบเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่าน

เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านเนี่ยหรือกระทำความผิดต่อหน้าพูดจาไม่สุภาพ

ว่ากันไปทำผิดอย่าไปเถียงเขาเลยตำรวจนะ

เราแม่นกดก็แล้วไปแต่ให้แน่นะว่าแม่นกว่าเขานะ
ถูก เดี๋ยวโดนหนักเดี๋ยวโดนหนัก
อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่บอกไปว่าช่วงนี้ฝนตกกันทุกวันเลยนะคะอย่าง
วันนี้เลยกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศว่า

ฉบับที่ สาม ระบุว่าในช่วงวันที่ สามถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย
บริเวณประเทศไทยก็จะมีฝนตกชุกหนาแน่น
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะคะ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง

รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ก็ต้องขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนั้น
ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธ
และน้ำท่วมขังในที่รุ่มด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าทางใต้ก็นั่นเลย
ตรังน้ำท่วมอยู่สองสามวันก่อน
ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างลงหรือยัง
ยกไป อเมริกาไง

คือฝนตกหนักทั่วไปหมดเลย ยังเป็นจนถึงวันที่ห้าใช่ไหม ใช่ค่ะสาม
ใหม่แล้วที่เขาบอกระลอกสองแล้วไอ้ที่ผ่านมานั่นคือระลอกหนึ่งที่เราตอนอาทิตย์ที่แล้วเราอ่านข่าวกันบอกว่า ถึงวันที่เท่าไหร่เห็นไหม วันที่ห้าถึงวันที่

ขโมยอะไรนะเออแก๊ส ขโมยอะไรอีกนะปลาร้า ขโมยปลาร้าเออขโมยปลาร้า ร้านส้มตำมาโกรธ อะขโมย ปลาร้าเห รอ
คุณคิดว่าคุณควรจะโกรธใช่ไหม โกรธสิ

ต้องมาตามมะละกอไหม ช่วง หน้ากลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ โอ้ มะละกอมันสำคัญ เอาค่ะกลับ มา เมื่อ กี้นี้มี คนส่งมาประทับใจคุณบอยปกรณ์ กับใครนะ คุณลูกเกดเมธานี มา ส้มตำแล้วก็คุณลูกเกด เขาบอกว่าเนี่ยเดินตากฝนกันอยู่เลย นะคะ อืม อืม เขาก็เดินกันอยู่ ลูกเกด ต้อง ฝนตกแน่ๆพี่มาก็ตกไงพี่เดินเมื่อวานไม่ตกแสดง
จะไปแต่ละจุดแต่ละจุด ใช่ค่ะเดี๋ยววันที่สี่พี่หนูแหม่มจากจากแม่กลองเข้ากรุงเทพ พี่หนูแหม่ม เอาคุณหนูแหม่มฟิตอยู่

พี่เหมียวสามกิโลพี่เหมียวกระเดี้ยงแล้วค่ะกลับไปกินข้าวมันไก่เลย นะ

คือเห็นแดดไม่ออกแต่ดำนะจ๊ะรถเมย

ไม่ใช่ตอนนี้ประสบวัติเหตุอยู่นี่เธอ

ถ่ายละครแล้วล้มอะ ล้มในห้องน้ำ

องกลับมากขึ้นไหมเธอเผื่อมันจะมีสติมาก
ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะได้ยินมาสอง

เข้าห้องน้ำอยู่โรงพยาบาล

พบโจรเข้าขโมยเครื่องทำกินไปเกลี้ยง

เอาอย่างอื่นไปด้วยหมดเลย ทุกอย่างเอาไปหมดเลยสากกระเบือกับไห

ตัวเองก็นั่นแหละคืออาชีพที่จะต้องเลี้ยงคนในครอบครัว
มาดูที่ร้านพบว่าคนคนร้ายเนี่ย

ที่เขาเตรียมไว้สามตระก้าใหญ่

เวลากินส้มตำมันเผ็ดต้องมีถังใส่น้ำ

คือเขาเซ็ตของทุกอย่างไว้เพื่อจะขายตอนเช้า
Everything ring my bell ไม่ได้ล็อกอะไรเลย

คุณคิดดูว่าไก่ไก่สดที่เตรียมจะย่าง

มะละกอเพื่อความสดของมะละกอ
ร้านมันยังเอาไปทั้งต้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสอยของเขาไปอีกหลังอยู่หลังร้าน ถูก
ไอ้โจรใจชั่วไอ้โจรใจ

กับสักกระเบือสองชุดมันยังเอาไปเลย
ถูกมันเหลือสักกระเบือไว้ให้ดูต่างหน้าอันสุดท้าย
คือกะเอาไปตั้งร้านใหม่กันเลยว่าอย่างนั้น

สิ่งที่โจรใจดีเหลือเกินเหลือไว้ให้

เฮ้ยทุกวันนี้หลักที่แบบว่าตัวเอง

หลักพันเนี่ยจะต้องดีใจมากแล้ว

ก็เอาเงินเก็บของตัวเองเนี่ยสองหมื่นบาท

ลูกค้าก็เข้าใจก็ต้องใส่ถุงพลาสติกให้กินกันไปก่อน

ต้องใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ตะก้าให้ลูกค้ารับประทานไปก่อน

ต้องรีบไปขอยืมจานชามช้อนซ่อมในที่สุด
ตอนนี้ลูกค้าบอกมันเริ่มเยอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

ไปขอยืมจานชามช้อนซ่อมจากวัดมา

ร้านนี้เปิดขายมาสิบเอ็ดปีแล้วนะ

แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักสุด

มาสิบเอ็ดปีแล้วคืออาชีพส้มตำเป็นอาชีพที่เลี้ยง
บ้าน เขาขาย ดูสิ ขายเยอะได้มากเลยนะ วันหลังอาจจะต้องเอาจานชามกลับบ้าน
ไม่รู้ อะไรใช้อย่างนี้ต้องกลับบ้านไหม
มะละกอที่นางปลูกไว้หลังร้าน ยังเอาอีก มันเด็ดไป ขุดไป มันไม่ใช่เด็ดมันเอาไปทั้งต้น มันเอาไป ไม่เหลืออะไรเลย มะละกอมันปลูกง่ายมาก
ยังจะเอาของเขาไปอีก ไม่เหลืออะไรเลย
ปูคงปูเค็มเอาไปยำไปขาย เราอยากไปชิมร้านนี้มากเลย ใช่เพราะปูเค็มหลายโล ไก่ยี่สิบตัวเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เหมียวเป็นเรื่องแบบรอบรู้ไหมคะรอบรู้ สูดมลพิษในอากาศนะคะทำให้เป็นโรคไตหน้าเจ็ดหน้าเจ็ด สมุทรปราการน้ำท่วมถนนสุขุมวิทแถววัดไพร
สามัคคีไปที่เรียบร้อยแล้ว ฮะ อ้าวรถเมล์บ้านเธอเปล่า ตรงไหน บ้านรถเมล์ บ้านหนู สิอ๋ออยู่ย่านนั้นค่ะวัดไตรมิตรเหรอคะ นั่นไงคะเมื่อกี้ไตรไตรสามัคคีค่ะหนู เอาส่งส่งข้อความมาหน่อยแล้วรถเมล์บ้านรถเมล์ ค่ะอยู่เส้นสุขุมวิทอ๋อสุขุมวิทแต่กับบางนาย่านนั้นเหรอคะ ออกมาทำงาน ตอนนี้น้ำท่วมไปที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ฝนตกอากาศดีดีอะโอเคฮะดีใจด้วย เอามาดูเรื่องข่าวความรู้นะฮะหน้าเจ็ดหาไม่เจอ มานี่มานี่หนูหาให้พี่พี่อ่านไปเลย จะได้ดูรูป
คืออย่างนี้ค่ะมีการศึกษามากมายที่บอกว่ามลพิษทางอากาศนั้นมันเชื่อมโยงกับเรื่องนั้นเรื่องนี้
ก็เป็นทางเดินหายใจมีอะไรต่ออะไรปรากฏว่านอกจากโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง
มะเร็งโรคหืดและโรคปอดอุดตันเลื้อรังแล้วเนี่ยนะฮะ
นำไปสู่การล้มเหลวของอวัยวะอีกหลายอย่างเลยค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยวอร์ชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเขาประเมินผลว่า
มีประชากรเกือบสองล้านห้าแสนคนนะคะ เป็นโรคไตในช่วงอายุแปดปี ค่ะ
เออเพราะมลพิษ ไม่น่าเชื่อคุณมันเข้าไปขนาดนั้นเลยนะคะ โอ้โห
คือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยตอนนี้วิจัยแล้วว่า
จากสี่เจ็ดมาถึงตอนนี้ก็หลายปี
ปีแล้วหกสิบเกินสิบเกินสิบสิเพราะห้าเจ็ดก็สิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะฮะ
พบว่ามีประชากรอะไรใหม่ที่ป่วยในโรคไตจำนวน สี่หมื่น กว่าคนนะ
แล้วก็มีจำนวน สองพัน กว่ารายที่ป่วยเป็นโรคไตวายเลยนะฮะไตล้มเหลวไปเลย
เชื่อว่ามาจากระดับมลพิษทางอากาศที่สูงกว่าเกณฑ์ของสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐ
นั่นก็คือว่าเขาบอกว่า สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรของอากาศนะ
เป็นระดับมลพิษที่ถือว่าปลอดภัยที่สุดซึ่งทุกประเทศหลายที่โดยเฉพาะเมืองใหญ่เนี่ย
ไม่มีค่ะสูงกว่านี้หมดเลยนะฮะ
อย่างไรก็ตามอนุภาคที่มันเล็กฝุ่นละอองเล็กพวกนี้ที่เป็นมลพิษเนี่ยนะคะ
และของเหลวที่มองไม่เห็นในอากาศเนี่ยเมื่อมันเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ย
จะทำงานเป็นตัวกรองเลือดทีนี้พอมันมีแต่ของเสียไตทำงานหนักมาก
วายแล้วบอกว่าเด็กมันไตมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนโต
ก็แบบรับแต่มนพิษมาตั้งแต่นานแล้ว
ตอนนี้เด็กอายุแปดขวบครึ่งก็เลยเป็นโรคไตวายกันเยอะมาก
ของกรุงเทพนะคะเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของเรานะ
เมื่อปี ห้าแปด นะ สองร้อยสิบสอง ไมโครกรัม มาตรฐานคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่ครับ เยอะมากนะฮะแล้วก็ปีปีที่แล้วเนี่ยของเราลดลงมาค่ะ ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไมโครกรัมนะกรุงเทพยังโอเค แต่ว่ามาตรฐานคือ หนึ่งร้อยยี่
ก็มาจากรถยนต์กับสิ่งก่อสร้างเนี่ยท่านผู้ชม
เราก็อย่าไปสูดไปดมมากปรากฏว่าเขาบอกว่า
สำนักสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยไอ้ที่อันตรายมากที่สุดตามริมถนนคือ
อาหารปิ้งย่างที่ควันขโมงนั่นอนุภาคเล็กตัวดีเลย

เขาบอกว่ามันเข้าไปมันเล็กไงมันเข้าไปในปอดมันเข้าไปในทางระบบเลือด
แล้วพอไตมันกรองอะไตก็ทำงานหนักก็เลย

กินอะไรเดี๋ยวนี้มันเยอะกว่านั้น มันเยอะกว่านั้นไงมันเยอะกว่านั้นแล้ว เดี๋ยวนี้มันอาจจะ
มันกลายเป็นอนุภาคเล็กในอากาศทำให้ไตวายใครจะไปรู้
นี่คือที่เขาบอกมา แล้วมันจะเรียกยังไงถ้ามันจะตายก็ต้องตายแล้วเหรอมั้ง
ของอย่างก็กินไม่ได้ออกไปสูดอากาศใครจะมานั่งพกเครื่องฟอกอากาศทั้งวันทั้งคืน
อย่างเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่เขาขายพวกอะไรที่เป็นปิ้งย่าง
เขาก็ต้องมีอะไรปิด ไม่รอดไอ้นี่มันกองไอ้ไอ้

ดารานี่แหละตายเร็วสุดเพราะอะไรรู้ไหม
ฉีดสเปรย์ใส่ผมทุกวันนี้ก็ตายได้เหมือนกันแหละถ้าสมมติจะเอาจริงๆอะ ใช่

เราถึงบอกว่าถ้าสมมุติจะแบบว่า

งั้นก็ต้องไปอยู่ตามต่างจังหวัดที่มีโอโซนเยอะ
คนที่เขาอยู่ป่าอยู่เขาถึงได้แข็งแรงกว่าเราไง

เราก็ดวงอยู่ในวงจรอย่างนี้เราอยากอยู่ในเมือง

หลายคนชอบสั่งสินค้าออนไลน์กัน

แล้วก็พรีออเดอร์ที่เลี่ยงภาษี
หลังพบว่าผู้ประกอบการจำนวนมาก
แดงราคาต่ำกว่าความเป็นจริงค่ะ

รวบรวมรายชื่อขึ้นบัญชีดำด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหก
นายกุฤษสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากร
ก็กล่าวว่าขณะนี้ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่
เพิ่มความเข้มงวดในการจัดเก็บภาษี
ธุรกิจสั่งซื้อและชำระสินค้าล่วงหน้า

หลังพบว่าผู้ประกอบการหลายราย

สำแดงราคาสินค้าต่ำกว่าความเป็นจริง

จากการยกเว้นการเสียภาษีสุรกากร
การนำเข้าสินค้าที่มีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท

สินค้าที่ประมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศ
รวมถึงสินค้าที่สั่งซื้อจากเว็บไซต์ออนไลน์โดยตรง

ซึ่งจะให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดมากขึ้น
โดยมีการตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาค่ะ
เพื่อตรวจสอบสินค้านำเข้าที่อาจจะหลบเลี่ยงภาษี
วบคู่กับการใช้ข้อมูลการกรองจากการติดตาม

ตามงานประมูลสินค้าแบรนด์เนมมือสองจากต่างประเทศ
พวกส่วนใหญ่งานประมูลต่างแล้วนำเข้ามาอะไรพวกนี้นะคะ
เขาบอกว่าหากพบว่ามีการกระทำความผิดจริง
จะถูกบันทึกชื่อและบริษัทในบัญชีดำ

เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสินค้าที่นำเข้ามาอย่างเข้มงวดที่สุด
รวมถึงยังสามารถเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของตัวแทนออก
หรือว่าชิปปิ้งที่สำแดงราคาสินค้านำเข้าต่ำกว่าความเป็นจริง
ตามอำนาจอธิบดีในกฎหมายใหม่ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
อันนี้ระดับชิปปิ้งมันเป็นภาคใหญ่

เขาก็ต้องดูเมื่อก่อนเนี่ยมันยังควบคุมถึงสินค้าออนไลน์ไม่ได้
ทุกวันนี้เขาจะมาควบคุมสินค้าออนไลน์เพราะเขาต้องยอมรับว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว

เพราะฉะนั้นเราก็ดูอย่างที่บอกว่าพรุ่งนี้อีกละลอกหนึ่งนะ
ทางใต้เป็นไงส่งไลน์มาด้วยนะคะอยากรู้

ใหม่ดาวิกาก็ไป โอ้คุณปูนะ
ปูปายาก็ไปปูไปอีกไหมเธอปูไปไหน

เขาอยู่หลายแบรนด์เขาเป็นโมเดลลิ่งต่างประเทศ
ยาย่า ยาย่าตอนนั้นนางไปหลุยส์วิกตองที่ญี่ปุ่นนางก็ไปมาแล้ว ยายากำลังเจิดจรัส
เคยไปแม่มดก็เคยไปแฟชั่นวีค
ไม่เคยฉันอยู่นี่บางกอกแฟชั่นวีคนั่นแหละเด็ดสุดแล้ว
นี่เดี๋ยวโดนนะเนี่ยเนี่ยนำเข้าอย่างนี้เหรอ อะ เดี๋ยว
ดูกันยายาใส่ชุดไหล
ทุกชิ้นวัดด้วยนะ
เข้ามาอย่างรวดเร็วมากจริง
โอ้ยไปปลายหางเสียงอาจจะมีแลบมาเบา

ฮะ แองจี้อย่าเสี้ยมนะเจ๊
นี่จะบอกให้ว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ

บางคนกำลังกดเล่นพูดนั่นพูดนี่อยู่เข้าแล้วค่ะอย่างนี้
ในการเข้ารายการสักนิดนะฮะ
นี่ไงตรังฝนตกสองวันติดต่อกันแล้วค่ะ
น้ำเป็นยังไงบ้างคะในตรงเมืองเห็นบอกว่า
ว่าท่วมแห้งหรือยัง คุณมิส
พร้าวเหรอเช็คที่บ้านเหรอคะแองจี้
บ้านพี่มดบ้านพี่มด บ้านพี่มดฝนตก โอ้สีเทพเพชรบูรณ์

โอเคฮะแต่ละที่เป็นยังไงส่งมาบอกกันบ้าง
เดี๋ยวเราติดตามไทยรัฐนิวโชว์คงจะมีรายงานสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่

ทุกภาค ทุกภาคของประเทศวันนี้เขาบอกแล้วเตรียมรับน้ำกัน
ยาย่าครั้งที่แล้วเพิ่งไปงานวิกตองที่ญี่ปุ่นมา
วันนี้สวยเต็มที่สาวเต็มตัว
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกแบรนด์ดังระดับโลกหลุยวิกตอง

เมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ยยายาก็ไปนั่งฟ้อนโลมาแล้วที่เกียวโต
จำได้ไหม ฮะแต่ในงานนั้นยายาก็ไปสะดุดตาทีมงานอีกจนวันนี้
เขาเป็นคนไทยคนแรกนะครับ
ร่วมแคมเปญกับเหล่าเซเลปคนดังจากระดับโลกเนี่ยสิบสองคน
เพราะฉะนั้นนางเป็นสิบสองคนของระดับโลกเนี่ยล่าสุดยาย่าเนี่ยบินไปร่วมงาน
โดยยาย่าเนี่ยมาในลุคอินเตอร์เลยสวยเท่ดึงดูดสายตาแบบว่าด้วยชุดเดรสสีดำ
ตกแต่งระบายด้วยกระเป๋าคลัชแล้วก็รองเท้าบูส
สมิธเหรอนี่ลูกเขานี่ลูกวิวสมิธ
ก็ไปถ่ายกับวิลสมิทไงนั่นลูกวิลสมิท
ก็คือเขาบอกว่าเป็นคนดังจากสิบสองประเทศ
นอกจากนี้นะฮะงานดังกล่าวก็เนี่ยวิลสมิทแล้วก็ลูกชายเจเดนสมิทนะฮะ

เป็นนางเอกเซอร์
ไปร่วมงาน นี่ก็เก่งตัวดีตัวเก่ง
ไปต่อเบลล่าพูดถึงเวียหน่อย

คือตอนนี้ต้องบอกเลยจริงว่า
นาทีนี้เนี่ยนางเอกดังอย่างเบลล่ารานีนั้น
ต้องบอกเลยว่าละครเพลิงบุญที่เพิ่งอวสารไปเนี่ย
เรื่องความรักของเขาตอนนี้กับพระเอกดังอย่างคุณเวียสุกลวัฒน์
เหมือนเราเป็นพิมพ์จริงก็ดีใจมากเลยค่ะในฐานะคนทำงาน
รู้สึกชื่นใจมากเลยทีเดียวเรียกว่าหายเหนื่อยนะคะ

เนื่องจากว่าเบลเนี่ยปิดกล้องละครแล้วก็เลยชวนชวนกันไปประจวบเหมาะกับนี่ เป็นไงล่ะ
เวียก็ต้องไปดูงานกาแฟที่นู่นก็เลยได้ร่วมทริปกัน
ถามว่าเป็นทริปเปิดตัวไหมก็ไม่นะยิ้ม

คือไปกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ
คือถามว่าทำไมไม่มีภาพคู่
คือจริงพี่เวียเขาเป็นตากล้องประจำทริปไง
ก็เลยไม่มีรูปที่ถ่ายด้วยกันสักเท่าไหร่นะคะ
ถามว่าจะมีภาพลงอีกไหมเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะคะ

ส่วนนี้มันมีภาพแคปชั่นรูปเงาอะเนี่ย
มันมีภาพแคปชั่นรูปเงาที่แซวว่าเป็นเงาของกันและกัน
คนก็คิดกันเนอะ นั่นน่ะสิ
เป็นว่าความหมายก็แล้วแต่ตีความก็แล้วกันนะคะ
สำหรับเบลมองว่าประโยคนี้มันเหมาะกับภาพนี้ดี
ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้สำหรับเบลอยู่ในจุดที่เบลสบายใจ
แล้วคนรอบข้างเบลสบายใจและตัวพี่เขาก็สบายใจ
ถ้าจะมาจะให้มานิยามคือมีพี่เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
นี่ต้องถามว่าเห็นเสื้อยีนนั้นดาราใส่กันเยอะของอะไร
แบบเป็นแบรนด์ไทยเมื่อกี้ที่เบลล่าใส่ที่เป็น

ทำยีนเขาทำยีน ทำยีนขายอยู่ ไม่หนาว ตอนนี้ยัง

ชมพู่นางใส่มาตอนนี้ยังใส่ไม่ได้สิเลี้ยงลูก

แต่พี่ชมก็ใส่กางเกงยีนได้แล้วอะ เห็น อ๋อเหรอ

ใหม่ดาวิกาก็ใส่จะใส่สีดำยี่ห้อเดียวกันป่ะ

เนอะเกือบทุกแบรนด์เลยรถเมย์ใส่กับเขาบ้างสิ
เสื้อที่คุณแม่ที่คุณแม่ชอบใส่ในรายการ

เขาทำมาให้ไงเด็กใส่กันทั้งเมืองเลย
แม่ใส่อีกสักสองวันจตุจักรเต็ม

ที่วิ่งการกุศลจนกระทั่งให้เงิน
สร้างเงินให้กับโรงพยาบาลได้เยอะมากนะฮะ
ตอนนี้ตูนบอดี้แลม comeback แล้วนะคะ
คนละเก้าจะวิ่งจากใต้สุดไปเหนือสุด
หาเงินบริจาคขอเจ็ดร้อยล้าน

คนละเก้าครั้งที่สองวิ่งจากใต้สุดไปสู่จุดมุ่งหมายคือ
เหนือสุดของประเทศนะคะแฮชแท็กเนี่ยเก้าคนละเก้าเนี่ยค่ะ
จะใช้เวลากว่า สอง เดือนตั้งเป้ายอดบริจาคไว้ที่ เจ็ดร้อย ล้าน
ครั้งนี้จะเป็นการวิ่งครั้งสุดท้ายที่จะออกมาระดมทุนค่ะ
ก็ล่าสุดเมื่อวันที่สามตุลาเนี่ยนะคะ
คุณตูนก็บอกว่าหลายคนคิดในใจว่าผมบ้า
ผมเองก็คิดว่าผมบ้าผมยัง คิดเลย ขนาดตัวผมเองคิดเลยว่าผมบ้า เอ้าดูสิพี่ตู นโถ
หรืออีกในหนึ่งมันอาจจะบอกได้นะว่าพฤติการใหญ่
ครั้งนี้เหมือนกันผมรู้ว่าปลายทางนั้นจะเป็นยังไง
ครั้งนี้ผมจะวิ่งจากใต้สู่แดนสยามคือที่เบตงจังหวัดยาลา
จนถึงเหนือสุดคือแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นเป้าในใจ
ยอดบริจาค เจ็ดร้อย ล้านบาท ผมคิดว่าอยากจะได้เงิน สิบ บาทจากพี่ๆคนไทย

เอามาลองเอามากองรวมกันเงินสิบบาทสามารถช่วยชีวิตคนได้จริง

พลังในการก้าวทีละก้าวก้าวเล็ก

รอบนี้จะเป็นการวิ่งที่ยาวที่สุดในชีวิตของผม

เอาไป เป็นโรควิ่งนะคุณตูนอะก่อนไปสักนิดนึง

อภิชาติเมื่อก่อนเป็นพระเอกที่ดังมาก จนในที่สุดเนี่ยไม่ได้ดูละคร

ปกติก็เหมือนแบบ หัวใจวายใจวาย

หลังจากนั้นปุ๊บก็เขาบอกว่าแม่เขาก็เริ่มแบบว่า

ไม่ดีคุณสุสีดาเราติดตามข่าวมาไม่มีเงินจะกิน
ไม่มีอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ซ่อมไปนะฮะ

แม้กระทั่งบ้านที่เขาเคยที่ที่คุณอ๊อฟอะ

ทุกวันนี้โดนยึดไปแล้วเขาก็ยังเชื่อวิญญาณลูกเขาอยู่ที่นั่นเขายังมั่นใจว่าวิญญาณลูก

ชีวิตคนเราเคยเป็นนางเอกด้วยนะเป็นผู้จัดด้วยใช่ไหม